คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่นครนายกค่ะมีการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนผีร้อยโต๊ะ
ครับแล้วพี่ป๋องเขาบอกว่าเห็นตัวเลขด้วยเดี๋ยวค่อยเล่าตอนท้าย
คือที่นครนายกนะคะที่สุสานอริยธรรมสถานอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
มีจัดงานเลี้ยงเป็นเลี้ยงโต๊ะจีนผีอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะร้อยโต๊ะค่ะ
พี่ป๋องกระพลทองพลับพิธีกรชื่อดังทีมงานเดอะช็อกเขาก็ไปนะคะ
แล้วก็มีชาวจังหวัดนครนายกร่วมด้วยในส่วนของคนเนี่ยนะคะ
เป็นร้อยคนค่ะในส่วนของผีเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนผีป่าช้าครั้งที่สองครับ
เป็นการทำบุญใหญ่อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
นี่เหรอ พี่ป๋องเขาบอกบรรยากาศมันหลอนมาก
คุณผู้ชมหลอนยังไงรู้ไหมคะ ชวนขนลุกก็คือ ยังไงฮะ
ปากทางประตูทางเข้างานเขาจะมีใบตองรองพื้นเอาไว้
แล้วก็เอาแป้งโรยเอาไว้ห้ามคนเข้าเข้าได้เฉพาะผี
ไอ้ตรงจุดนั้นนะ เหมือนกับเป็นทางเข้างาน ใช่ตรงนั้นค่ะ
แล้วก็ติดเป็นเสียงเซ็นเซอร์ถ้ามีคนเดินผ่านอ่า
ปรากฏว่าคนไม่ได้เดินผ่านแต่เสียงเซ็นเซอร์ดัง ครับ
แล้วอะไรผ่าน เสียงดังตลอดเลย แล้วก็มีรอยเท้าคน
แล้วก็มีคนถ่ายรูปติดภาพอะไรมาก็ไม่รู้
นอกจากนี้นะคะอยู่ดีเนี่ยบางจังหวะ
หมูกระทะเด้งขึ้นมาด้วยเขาเลี้ยงหมูกระทะค่ะ
แล้วก็มีเสียงเปิดขวดน้ำด้วย แล้วก็มีกลุ่มควันคล้ายรูปร่างคนด้วย
น้องเอ่ออีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเขาถ่ายภาพ
ระหว่างถ่ายภาพเนี่ยเขาเห็นเป็นกลุ่มควันขึ้นมา
และลักษณะเนี่ยพอขยายแล้วเนี่ยเหมือนหน้าคน
ปรากฏว่าแต่ละคนก็มีความรู้สึกแปลกๆนะ
คนหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนมีคนเปิดขวดน้ำอัดลมอยู่ข้างๆนะ
น้องอีกคนนึงนะนั่งอยู่มีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมานั่งข้างด้วย
เดินไปเดินมานะฮะแต่ละคนมีความรู้สึกเหมือนกันหมดเลย
ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมีซุ้มให้แบบว่าไปเชิญจุดธูป
ไปเชิญวิญญาณที่อยู่ในสุสานที่เป็นศพไร้ญาติไม่ไร้ญาติเนี่ยเข้ามาในงาน
ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ครับตัวเซ็นเซอร์อยู่ตัวเนี่ย
มันจะดังอยู่ตลอดเวลา ไม่มีคนเดินเลยนะผมก็ยืนอยู่นะ
ผมก็ยังแซวว่าเฮ้ยมันเสียหรือเปล่าเพราะมันดังตลอดเวลา

เห็นเป็นเหมือนรอยเท้านะฮะอยู่ตรงแป้งที่เราโรยไว้ตรงทางเข้านะครับ
มีทั้งที่ใส่รองเท้าไม่ใส่รองเท้าอะไรอย่างนี้
ตอนหลังมาได้ยินจากพี่เจ้าที่ที่ดูแลที่นั่นบอกว่า
ช่วงหลังเนี่ยมีคนเอารองเท้ามาบริจาคให้กับศพรายญาติ

คือมีเสียงดังตลอดเลยทั้งที่ไม่เห็นคนเดินผ่านเพราะเขาห้ามคนผ่าน

แน่ใจอะแต่ว่ามีรอยเท้าที่ไม่ได้มีคนเหยียบแต่มีรอยเท้านึกออกมา
เท้าเปล่าแล้วก็แบบใส่รองเท้าก็มี

คือที่เขาเลี้ยงเป็นแบบหมูกระทะเพราะว่ากำลังนิยม

ตั้งโต๊ะจีนร้อยโต๊ะมีโต๊ะเด็กให้ด้วย

ก็ทำให้บรรดาสัมภเวษีที่สิงสถิตอยู่ในสุสาน
ได้รับบุญได้รับส่วนกุศลไปด้วย
ใบตองวางโรยแป้ง

เขาห้ามคนผ่านแต่มันมีรอยเท้าได้ยังไง

มีเสียงเซ็นเซอร์ใช่ไหม

ทีนี้ค่ะพี่ป๋องบอกว่าไหนก็ไหน

ก็อยากจะบอกหน่อยว่าเขาเห็นเลขอะไรบ้างหรือเปล่า
คือในงานเนี่ยไอ้โต๊ะหลายหลายโต๊ะเนี่ย

โต๊ะคนโต๊ะผีโต๊ะผีแยกผีผู้ใหญ่กับผีเด็ก
แต่ในโต๊ะที่ว่าโต๊ะเลี้ยงผีอะ

หรือว่า คน
คนไอ้ที่แบบเก้าอี้ที่ไม่มีใครเลยอะ

มีควันใช่ไหมแล้วเห็นตรงที่วงกลม
คือตรงนี้มันไม่มีคนนั่งอยู่แล้วไง
ใช่เขาบอกมีหมูแบบเด้งออกมาจากกระทะด้วย
แล้วในวงกลมสีแดงมันเหมือนมันเหมือนหน้า
หรือมันเหมือนรูปร่างหรือเหมือนอะไรยังไง
ไม่รู้เลยไม่เชี่ยวชาญเลย
พี่ป๋องบอกว่าเอาเลขไปก็แล้วกัน
เขาเห็นเลขตอนที่ทำบุญนะคะ

แล้วพี่ป๋องก็ถ่ายรูปเอาไว้ได้

ตามที่เห็นล่ะค่ะ อ่า

พี่ป๋องกระพลนี่เขาก็
ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการทำรายการด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ทุกคนรู้จักพี่ป๋องเรื่องนี้อยู่แล้ว
นี่ก็มีหลายเลขแล้วฮะในงาน